ช่วงนี้ใครเดินทางไปทะเลนะคะโดยเฉพาะที่เกาะสมุยต้องระมัดระวังให้ดี
เพราะว่าเขามีการประกาศเตือนออกมาแล้วว่าแมงกระพรุนกล่องชนิดหลายสายตอนนี้โอ้โหเยอะมากนะคะ
แล้วก็บางคนอาจจะยังไม่ทราบพิษของมันร้ายมาก
เสียชีวิตได้ภายในเวลาแค่สองถึงสิบนาทีเท่านั้น
โรงพยาบาลต่างก็ออกมาประกาศเตือนกันแล้วนี่แหละค่ะคือหน้าตาของมัน
คือบางคนว่ายน้ำลงไปเห็นอาจจะรู้สึกว่าเออดูน่ารักดีดูสวยดีจริงอันตรายมากนะคะ
ทางเฟซบุ๊คของโรงพยาบาลเกาะพงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีออกมาโพสต์คลิปวิดีโอนี้
แล้วก็เขียนข้อความเตือนแจ้งประชาชนบอกว่า
รับแจ้งเตือนจากเครือข่ายป้องกันและเฝ้าระวังแมงกระพุนพิษ
เกาะสมุยและเกาะพงันว่ามีการพบแมงกระพรุนกล่องชนิดหลายสาย
ซึ่งมีพิษที่สามารถทำให้เสียชีวิตได้ภายใน สองถึงสิบ นาที
เพราะว่าตอนนี้เริ่มเข้าฤดูการเสี่ยงแมงกระพรุนกล่อง
ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมของทุกปี

ก็ฝากแจ้งเตือนภัยผู้ประกอบการทุกหาด
ให้ตรวจสอบเสาน้ำส้มสายชูให้พร้อมใช้
และเตือนนักท่องเที่ยวห้ามเล่นน้ำในตอนกลางคืนค่ะ
ถ้าเราย้อนกลับไปดูข้อมูลนะคุณผู้ชมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยมีนักท่องเที่ยวถูกพิษแมงกะพรุนกล่องขณะลงเล่นน้ำเสียชีวิตไปสองคนนะคะ
ซึ่งพิษของมันเนี่ยจะอยู่ที่หนวดหรือว่าสายของแมงกะพรุน พอพิษแล่นเข้าสู่หัวใจเมื่อไหร่ก็จะทำให้หัวใจหยุดเต้น
หรือเกิดภาวะหัวใจวายแล้วก็เสียชีวิตได้ภายในระยะเวลาแค่ สองถึงสิบ นาทีเท่านั้น
ทางด้านสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติก็ให้คำแนะนำไว้นะคะว่า ถ้าไปเจอคนถูกพิษแมงกะพรุนเนี่ยให้สังเกตอาการก่อน
ถ้าหมดสติต้องรีบปั๊มหัวใจและนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด แต่ถ้าหากว่าผู้ป่วยยังมีสติให้รีบนำน้ำส้มสายชูมาราดบริเวณที่มีหนวดของแมงกะพรุนเกาะอยู่ค่ะ
แต่ห้ามดึงหนวดออกเพราะจะยิ่งทำให้ถูกพิษเพิ่มขึ้น นอกจากนี้สิ่งสำคัญก็คือทุกหาดต้องมีการตั้งเสาเพื่อแขวนน้ำส้มสายชูขวดใหญ่ไว้บริเวณชายหาด
จะได้ช่วยเหลือผู้ถูกพิษแมงกระพรุนได้อย่างทันท่วงทีโดยเฉพาะบริเวณชายหาดที่มีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
หลายคนยังมีความเชื่ออยู่นะว่าถ้าโดนพิษแมงกระพรุนเนี่ยให้เอาทรายถู
เอาใหม่นะคะใช้น้ำส้มสายชูราดนะคะ
แต่ถ้าผู้ป่วยคนไหนที่หมดสติรีบปั๊มหัวใจแล้วนำส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด